วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของเศรษฐกิจของกัมพูชา
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศครับที่น่าสนใจ
แต่ว่าล่าสุดนั้นแนวโน้มอาจจะมีการปรับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ
จะส่งผลกระทบกับนักลงทุนโดยเฉพาะคนไทยอย่างไร
วันนี้เราจะมาคุยกันครับกับคุณเยี่ยมศรีอุบลพงศ์

คุณเยี่ยมศรีครับล่าสุดที่กัมพูชาเขามีการปรับค่าแรงขั้นต่ำ
ในกลุ่มของอุตสาหกรรมสิ่งทอส่งผลกระทบของอุตสาหกรรมนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ก็จากเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ก็ทางรัฐบาลกัมพูชาได้มีการประกาศค่าแรงขั้นต่ำ
จะมีผลก็คือหนึ่งมกราของปีหน้านะคะ ตรงนี้ถามว่ามีผลไหม
เพราะขึ้นจากเดิมจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วปีหน้าจะขึ้นเป็น
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆนักธุรกิจหลายท่านนะคะที่อยู่ในกัมพูชาอยู่แล้ว
บางบางท่านก็ไม่สามารถที่จะปรับตัวได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เลยมีผลให้หลาย ๆ กิจการก็ปิดปิดตัวลงไป อืม
แต่หลายๆการกิจการที่ยังอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะปรับตัวได้ตามค่าแรงที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสินค้าที่ผลิตนะคะ จากเดิมที่จะผลิตสินค้าที่อาจจะเป็นเรียบง่าย
อย่างเช่นเสื้อคอกลมหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะก็ผลิตสินค้าที่มีความซับซ้อนมากขึ้น
ตรงนี้ก็ยังทำให้สามารถที่จะอยู่แล้วก็ดำเนินธุรกิจในภาคของอุตสาหกรรมสิ่งทอที่กัมพูชาอยู่ได้ค่ะ ครับ
แนวโน้มปีหน้าครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังมีกลุ่มไหนจะมีการปรับค่าแรงหรือไม่
เพราะว่าหลายประเทศสนใจจะให้กัมพูชาเป็นฐานในเรื่องของการผลิต
แล้วรัฐบาลกัมพูชาเองมีแนวคิดจะปรับนโยบายรองรับตรงนี้อย่างไรบ้างไหมครับ
ปีหน้าครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีแนวโน้มจะปรับค่าแรงกลุ่มไหนเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
คือเป็นการปรับที่จะเพิ่มขึ้นของในภาคอุตสาหกรรมของสิ่งทอก่อนนะคะก็คงจะดูระยะหนึ่งว่าผลของการปรับค่าแรงตรงนี้จะมีผลยังไงบ้างก็ถ้าพูดตามตรงว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยถือว่าเป็นรายได้หลัก
ของประเทศกัมพูชาเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่ปรับขึ้นเนี่ยมันก็จะมีผลโดยตรงต่อการสภาพการแข่งขัน
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือแรงงานของกัมพูชาจำนวนประมาณ เจ็ดแสน ถึงประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น คนเนี่ยค่ะอยู่ในของภาคธุรกิจสิ่งทอ
ครับล่าสุดรัฐบาลกัมพูชามีการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของค่าแรงรวมทั้ง
รองรับนักลงทุนต่างชาติอย่างไรบ้างไหมครับโดยเฉพาะคนไทยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวของธุรกิจกัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าตัวของเขาเนี่ยเปิดมาตั้งแต่แรก
ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะปรับเพิ่มมากขึ้นนะตอนนี้ก็คงไม่ได้เป็นการปรับนโยบาย

อืมอีกคำถามหนึ่งสั้นๆครับปีหน้าปีต่อๆไปกลุ่มไหนอุตสาหกรรมไหนกัมพูชา
น่าลงทุนที่สุดของนักลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะคนที่จะมาจากประเทศไทยครับ
สำหรับคนที่จะมาจากประเทศไทยนะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ของคนกัมพูชาเองเนี่ยมีการปรับในเรื่องของรายได้ฐานรายได้
ก็ต้องมองว่าโอกาสในการที่คนกัมพูชาสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นนะคะ
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่คนเราเมื่อเริ่มมีรายได้มากขึ้นนะคะ
ก็ที่จะจับจ่ายใช้สอยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจะเป็นถือได้ว่าเป็น อุตสาหกรรมที่
หรือว่าเป็นสินค้าอะไรที่ทำให้เขาสามารถจะซื้อได้อำนวยความสะดวกให้มากขึ้น
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอันหนึ่งค่ะ ครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณเยี่ยมศรีมากนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ